ครับเหตุการณ์ต่อไปครับเหตุการณ์นี้ขิงก็ราคาก็แรงครับตาต่อตาฟันต่อฟัน อืมโอ้โฮ
หลานเอามีดมาฟันอาอาก็เลยคว้าไม้ตีหลานสภาพเลยเป็นแบบนี้ฮะ
ถ้าหนูคนเดียว ปล่อยเฉย สามคน เป็นไงมั่งครับพี่ เจ็บตรงไหนครับ ครับเจ็บหมดเลยครับ เจ็บไปหมดเลย
นอนสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนี้นี่หลานชายนะครับ หลานชายที่ถูกอาเอาไม้มาฟาดเลือดอาบเลยครับ ค่ะ
นอนแผ่แบบนี้เลยอ้าวแล้วตัวของอาล่ะ อาไปอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ อา อาไปไหนอะ
อาเจ็บหนักกว่า โอ้โ ฮ อาโดนมีดฟันซึ่ง คนที่ฟัน อาจนเป็นแผลก็คือหลานชายคนนี้แหละครับ
แล้วตัวเขาเจ็บอะไรคุณ เขาโดนไม้ฟาดจนเนี่ยฮะหัวล้างข้างแตกครับคุณขวัญคุณผู้ชม
ตำรวจไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อายุทยา เมื่อวานนี้ช่วงหัวค่ำ
คนเจ็บสรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีสองคน คนแรกก็คือผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบค่ะ
นายอำนาจเป็นหลานชาย เป็นหลานของนายมณฑลอายุ สี่สิบเจ็ดสองอืมค่ะ
คนนี้เขาเป็นอาหลานกันแต่ก็ทะเลาะกันครับ นี่ฮะสภาพของอาที่โดนฟันเข้าที่ต้นแขนด้านขวา
แล้วก็พาตัวไปส่งโรงพยาบาล มีรอยเลือดเต็มเลยนะครับ กระโปรงรถก็มีอืม
แถวนั้นก็มีคราบเลือดด้วยแล้วก็ยังมีมีดปลายแหลมด้วยนะฮะ
เป็นมีดที่หลานเนี่ยเอามาฟันก็คือเล่มนี้โอ้โห มีปลายแหลมและยาวมากด้วยครับ คุณผู้ชมคุณ ยาวมาก
แล้วมันเกิดอะไรกันทำไมอาหลานก็ต้องทะเลาะกันจนถึงขั้นหัวร้างข้างแตกแบบนี้ นั่นน่ะสิ
ญาติเล่าให้ฟังครับว่าย้อนกลับไปจริงๆแล้วอาหลานคู่นี้เขา love กันเขารักกันนะครับ ค่ะอ๋อเหรอ?
เขารักกันเขาสนิทกันแต่ปรากฏว่าช่วงนี้อายุทยาหลายจุดน้ำท่วม
บางจุดก็จะมีน้ำท่วมขัง มันจะมีสะพานไม้อะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ
ว่าอาจจะมีสะพานไม้ที่เขาเอามาวางเพื่อจะเดินข้ามเข้าไป
แบบนี้ คุณขวัญคุณผู้ชมดู แล้วต้องค่อยๆเดินแบบนี้ฮะ เออ ๆ ๆ ยังไงอะ
ปรากฏว่าอาเนี่ยชวนหลานมาช่วยกันทำสะพานไม้เพื่อข้ามน้ำท่วม

บ้านเราอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันถูกไหมครับ
แล้วดูฮะทำทางยาวเลยมีกระสอบทรายวางแล้วก็เอาไม้มาวางพาด
ปรากฏว่าหลานไม่อยากทำหลานไม่อยากช่วย
เป็นจังหวะที่อาก็ดันใช้หลานให้ไปหยิบไม้มาหน่อย
อำนาจไปเอาไม้มาเพิ่มหน่อยเดี๋ยวอาจะวางตรงนี้
จะต่อสะพานเข้าไปตรงจุดนี้ หลานโมโหครับ อา
หลานโมโหแทนที่จะหยิบไม้มาหลานไป หยิบอะไรมาครับ ค่ะ
มีดยาวๆที่เราเห็นเมื่อกี้เนี้ย เขาไปเอามีดเล่มนั้นมา เฮ้ย
เล่มนี้แล้วฟันฉับลงไปที่ต้นแขนขวาของอา
โมโหด้วยไงทำไมต้องมา ใช้อะ ก็ไม่อยากทำอะ โอ้โฮ อ้อค่ะ

ครับอาทำยังไงแหมตรงข้างหน้าก็มีไม้อยู่แล้วนะ
เพราะเป็นสะพานไม้ยาวใช่ไหมครับคว้าไม้ฟาดกลับไปเลย
ถึงบอกไงฮะตาต่อตาฟันต่อฟัน
แต่ก็ไม่ควรใช้ความรุนแรงนะครับ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะฮะเรามีโอกาสได้คุยกับ
พ่อของนายอำนาจก็คือพ่อของฝั่งหลานคุณอาเนี่ยนะ
เขาบอกว่าโอ้หลังนี่ทะเลาะกันบ่อย
แต่ก็ไม่คิดนะว่ามันจะรุนแรงถึงขั้นเลือดตกยางออกแบบนี้ครับ

หาว่าอาไม่เกียมมาเขาเกมเข้ามามาเอาเข้าไป

เถียงกันเรื่องไม้อะนะไม้สะพานเนี่ยนะ ถ้า
แล้วก็ใช้อาก็ใช้หลานก็ปิดไฟแล้วก็บ่น

ทำสะพานเข้าบ้านเข้าเข้าบ้านเนี่ย

ตอนนี้ทำไมทำไมมันเกิดยังไงขึ้น ก็เขา

ราคาไม่ค่อยถูกไม่ค่อยลงรอยกัน
ความรักนี่มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับ
ตอนแรกรักกันดีอาหลานแต่หลังเนี่ย

บางทีอาจจะ มีเรื่องที่อารู้สึกว่าเฮ้ยอย่าทำแบบนี้เลย ค่ะ
ข้าเป็นผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนแต่หลานไม่ค่อยชอบแล้วไง
เพราะหลานก็โตแล้ว สามสิบสี่ แล้วอะครับ
อาอายุ สี่สิบเจ็ด พอไม่ค่อยจะ พูดจาไม่เข้าหูมาแต่แต่แรกแต่เริ่มเนี่ยหลัง

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนครับ

จะสอบปากคำก่อนดำเนินคดีตามกฎหมาย
โอ้เป็นเรื่องราวที่ตำรวจก็คงจะหนักใจเหมือนกันนะคนในครอบครัว
เธอเอาหน่าคนในครอบครัวนะคะ เดี๋ยวหายเจ็บรอบนี้ไปปรับความเข้าใจกันค่ะ